พาไปดูกันต่อที่อุดรธานีค่ะเตือนภัยเลยนะสาวๆที่อยู่หอพักคนเดียวหรืออยู่คอนโดคนเดียวก็ตาม นะคะต้องระมัดระวังให้ดีการปิดประตูลงกลอนอะไรต่างๆนานาเช็คให้เรียบร้อยนะคะอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วมีสาวที่อุดรคนหนึ่งค่ะคือเธออยู่หอพักคนเดียวนะคะแล้วก็ช่วงประมาณเช้ามืดเกือบเกือบจะตอืมครับีสี่แล้วล่ะตื่นมาเข้าห้องน้ำด้วยความงัวเงียแล้วก็ง่วงมากเปิดประตูข้างหลังออกไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บขากลับเข้ามาเนี่ย
ว่ามีผู้ชายบุกเข้ามาจะปล้ำจะข่มขืน ต้องบอกว่าเธอมีสติดีมากนะคะ เอาตัวรอดมาได้ แทงคนร้ายสะบาดเจ็บด้วย มีเนี่ยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์เล่าเรื่องเองเลยนะ โพสต์ภาพในห้องที่เกิดขึ้น แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังบอกว่า เธอเป็นฟรีแลนซ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี รับโฆษณาผลิตภัณฑ์สินค้าในเอืม ขตพื้นที่อุดรธานี เหตุการณ์เกิด
อมก็ได้แต่ใส่ถุงยางได้ไหมเนี่ยมีถุงยางอยู่ในลิ้นชักตรงนู้นอะใส่ถุงยางได้ไหมคนร้ายก็ระมัดระวังตัวนะ
ล็อกแขนเธอให้เธอเป็นคนเดินไปเอา

ปรากฏว่าไหวพลิบดีค่ะเพราะเธอเล็งเอาไว้อยู่แล้ว
คว้ามีดปอกผลไม้จ้วงแทงคนร้ายไปหลายครั้งอย่างไม่คิดชีวิตเลย
แล้วก็กรีดร้องดังลั่นขอแบบความช่วยเหลือของเพื่อนห้องข้าง
หรือจะเป็นเจ้าของตึกหรืออะไรก็ตาม

ไม่มีใครมาช่วยเธอเลยเธอบอกว่านี่รอดด้วยแบบว่าสติของตัวเองล้วนเลย
เล่าต่อด้วยนะว่าคนร้ายเนี่ยพอถูกแทงจนบาดเจ็บก็โมโหทำร้ายเธอด้วย
ทุบตีบริเวณท้องแล้วก็ชายโครงนับครั้งไม่ถ้วน
แต่คนร้ายก็ถูกแทงไปหลายแผลเหมือนกันก็เริ่มอ่อนแรงค่ะ
สุดท้ายจากโมโหก็เริ่มเริ่มเริ่มอ่อนแรงลงแล้วก็ขอร้องเธอบอกว่าอย่าแจ้งความ
เธอก็ทำทียอมรับปากแล้วบอกให้ออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้
ประเด็นก็คือว่าตอนที่เกิดเหตุแทงเธออะไรไปแล้วเนี่ยคือเธอไปเปิดไฟในห้อง
และอย่างที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยเอาเสื้อปิดบังใบหน้า
เธอไม่เห็นหน้าคนร้ายแต่คนร้ายเห็นหน้าเธอชัดเจนไปฟังเสียงเธอเล่ากันค่ะ
เอามาให้ หนูก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเดินไปเอามาให้เขาเลยโอเคไปด้วยกัน ก็เลยเขาก็เลยล็อกแขนมาด้วยกัน ก็เดินลงเตียงมา แต่หนูมันไม่ได้
มีถุงไงหนูก็เลยเดินวนกันอยู่สามสี่รอบในห้องที่เดินแบบแคบๆหน่อยก็จะเป็นตู้ทีวี หนูก็เลยจับมีดได้หนูก็เลย
ตั้งใจแทงเขาเลยอะ ไม่ได้มอง ก็หลับตาแทงแล้วก็ทั้งทั้งแทงทั้งกรีดไป ก็แทงเสร็จปุ๊บเขาก็เขารู้แหละว่าเขาโดนแทงเขาก็กระชากหนูไปไปนอนลงที่นอนแล้วเขาก็ แทงนี่มองไหมว่า

จะชกจะตี ชกหลายครั้งมาก ชกหลายครั้งไหมครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือนนะตอนที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอพักกลางดึก
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์สะกดรอยตามเธอจากที่ทำงานติดต่อกันประมาณ สี่ถึงห้า วันด้วย
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันนี้หรือเปล่า
แต่ก็อยากที่จะให้เรื่องราวของเธอเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงที่อยู่หอพักคนเดียวได้ระวังตัว

คือมันเสื่อมเสียถึงถึงหอพักเขาอะไรอย่างเงี้กลัวว่าเดี๋ยวคนจะมันมีผลกับธุรกิจอะไร
เพื่อนก่อนเลยเพราะว่ายังกลัวอยู่ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายจะกลับมาหรือเปล่า
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามา
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนและฝ่ายป้องกันและปราบปราม

สอบสวนผู้เสียหายถึงตำหนิรูปภัณฑ์แล้วก็ยานพานะคนร้ายด้วย
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงด้วย
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขี่หลบหนีไป
แล้วก็มีการประสานไปยังโรงพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชน
ว่าถ้ามีใครมารักษาตัวจากบาดแผลถูกแทง

ก็หวังว่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ